เราพูดถึงเรื่องของศรีสะเกษที่หลายคนนั้นก็ชื่นชมนะครับกับฟอร์มที่อเมริกาแล้วกลับมานะครับเจ้าตัวเคยบอกไว้แล้วนะครับว่ากลับมาในไฟต์นี้ไม่ว่าจะได้ได้แชมป์กลับมาหรือว่าจะป้องกันแชมป์ไม่ได้แพ้ก็ตามเนี่ยอยากได้รถใหม่สักคันคันหนึ่ง
กับเอสตาด้า ก็เลยดีใจมากนะครับที่ได้แบบฟรีๆเลยแล้วก็ จะนำรถคันนี้ไปเจิมกับหลวงปู่บุญมา โชติธรรมโมครับที่วัดบ้านแก่งปราจีนบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนการป้องกันไฟล์ต่อไปนะครับก็อีกหนึ่งเดือนแล้วกันครับถึงจะทราบคำตอบว่าชัดเจนจะต้องชกกับใครนะครับ
ก็คงจะหารือกับทางนครหลวงโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งถึงความเหมาะสมว่าศรีสะเกษนั้นจะทำอะไรให้กับทางโตต้าได้บ้างนะครับ
จะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อไปนะครับ
แล้วก็พร้อมจะอัดฉีดเต็มที่สำหรับไฟล์ต่อไปของศรีสะเกด
ถ้าเกิดสามารถป้องกันตำแหน่งได้อีกครับ